ทีนี้คุณผู้ชมคะช่วงวันสองวันนี้
เราจะได้ยินชื่อของคุณหมอภาค
หรือว่าพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
ที่บอกว่าเป็นนายแพทย์เป็นคุณหมอทหาร

เพราะว่านอกจากเป็นหมอแล้วยังผ่านการฝึก
เป็นการฝึกมหาโหดของหน่วยซิลด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จัก

ติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะ
เตรียม เร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสองสาม
ทดสอบร่างกายสุดแข็งแกร่งของหมอภาค

ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
หมอทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
ถูกเรียกตัวมาร่วมภารกิจดำน้ำช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต

หลังพลตำรวจตรีปราโมทอิมวัฒนา

กรมแพทย์ทหารบกเอ่ยปากต้องการบุคคลที่มีร่างกายแข็งแรง

เข้ามาปฏิบัติภารกิจนี้ด้วย
หากย้อนกลับไปดูประวัติของหมอภาค

เพราะผ่านหลักสูตรมหาโหดและหนักหน่วง
ที่มีมนุษย์ไม่กี่คนจะทำได้
หมอภาคคือหมอคนเดียวในประเทศไทย

จบหลักสูตรมหาโหดถึง หก หลักสูตร
คือจบแพทยศาสตร์จากพระมงกุฎเกล้า
โดยเป็นการเจริญรอยตามคนในครอบครัว

ขณะที่ศึกษาแพทย์ทหารชั้นปีที่ สาม
หมอภาคได้เข้าเรียนหลักสูตรส่งกำลังทางทหาร

หลักสูตรแรกที่ได้รับการศึกษา
หลักสูตรที่สองที่หมอภาคได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้
คือหลักสูตรรีคอนรุ่น สามสิบแปด กรมรบพิเศษที่ ห้า
ซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักหน่วยงานนี้

โดยหลักสูตรนี้มีการเรียนพื้นฐานคือร่มกับจู่โจม
หลักสูตรจู่โจมใช้เวลา สิบ สัปดาห์ สี่ ภาค
คือภาคที่ตั้งภาคป่าที่ราบ
ภาคป่าภูเขาภาคป่าที่รุ่มทะเล
ซึ่งแต่ละภาคต่างมีความโหดจนเป็นที่ขึ้นชื่อลือชา

คือทหารแบกเรือยางแบกซุงมัดมือมัดเท้าว่ายน้ำ
รวมไปถึงปัญหาการถูกจับเป็นเฉลย
สอบปากคำรีดความจริงในแบบทหาร
ซึ่งถือว่าขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดอย่างแท้จริง

และทหารเสือราชินีอีกด้วย

การเข้าฝึกในหลักสูตรต่างเป็นความภาคภูมิใจ
และเป็นการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย

จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองและประเทศชาติด้วย
จิตใจแล้วทดสอบ สมรรถภาพร่างกายตัวเอง

ผมเชื่อว่าคนที่มาเรียนพวกรบพิเศษอะไรอย่างนี้ครับ
เราได้เครื่องหมายต่างๆเหล่านี้มาเนี่ย

ตอนนี้ก็หลักสูตรด้านล่างสุดนี่

แล้วก็หลักสูตร พี เจ ของกองทัพอากาศนะครับ

การเข้าไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ของหมอภาค
เป็นอีกหนึ่งความหวังของเจ้าหน้าที่ทหาร
ที่จะช่วยภารกิจค้นหา สิบสาม ชีวิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ด้วยความสามารถความฉลาดและความแข็งแกร่งของร่างกาย
เชื่อว่าน่าจะเป็นไม้เด็ดของภารกิจในครั้งนี้
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

ถือว่าเป็นคุณหมอคนแรกในประเทศไทยที่เป็นคุณหมอนักรบ
แล้วก็ล่าเครื่องหมายได้เต็มอกแบบที่คุณผู้ชมเห็น

หมอภาคเองก็มีการไปประชุมกับทีมด้วย
คือบอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่าวันนี้
สมมุติเจอตัวน้องเนี่ยน้องเขาคงอาจจะมีอาการอ่อนเพลียมาก
เพราะว่าไม่ได้กินทั้งอาหารแล้วก็น้ำมาตลอดหลายวัน
ทีนี้หมอก็เลยบอกว่าการที่จะเอาตัวออกมา
จะให้น้องดำน้ำหรือว่าว่ายน้ำกลั้นหายใจออกมา

ดังนั้นสิ่งที่เตรียมเข้าไปก็คือบำรุงเรื่องของโภชนาการที่แข็งแรง
แล้วก็อาจจะต้องรอให้น้องฟื้นตัวมานิดหนึ่งก่อน

เพราะว่าจากการแถลงเมื่อสองวันก่อน
ผู้ว่ากับทางคุณหมอของกรมการแพทย์ทหารบก

ในการที่จะให้หมอที่มีศักยภาพเทียบเท่าซิลเข้าไปด้วย
เพราะว่าเรายังไม่สามารถเอาน้องออกมาได้

แล้วผมเชื่อว่ายังมีหมอคนอื่นที่มีศักยภาพแบบหน่วยซิลเนี่ย

ก็คืออาจจะรอปฏิบัติภารกิจอยู่บริเวณโถงหนึ่ง
หรือว่าด้านปากถ้ำเพื่อที่จะนำตัวออกมานั่นเอง

นายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
มีการแนะวิธีดูแล สิบสาม ชีวิตติดถ้ำอย่างถูกวิธี
หลังมีการช่วยชีวิตแล้วเสร็จนะครับ
โดยชี้ว่าปลอดเชื้อโรคจากคนภายนอกเข้ามาสัมผัส
รวมทั้งแว่นกันแดดหลังออกจากถ้ำเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ

หรือว่าหมอล็อตนายสัตวแพทย์ชำนาญการประจำ

แนะวิธีการปฐมพยาบาล สิบสาม ชีวิตหลังออกมาจากถ้ำ
บอกว่าจะทำอย่างไรให้ถูกวิธี
โดยแนะนำว่าเมื่อทำการช่วยชีวิตแล้ว
ต้องพยายามหลีกเลี่ยงให้บุคคลภายนอกเข้าไปสัมผัสพวกเขา
เพราะอาจจะติดเชื้อโรคเพิ่มเติม
รวมทั้งสิ่งที่สำคัญอุปกรณ์สำคัญคือแว่นตากันแดดนะครับ
จากทั้งสิบสามชีวิตอยู่ในความมืดมาหลายวัน
หากไม่ใส่แว่นกันแดดหรือว่าผ้าปิดตา
ดวงตาอาจจะเกิดอันตรายได้ครับ
โดยพื้นฐานแล้วนะฮะทางทีมแพทย์ที่ประกอบด้วยแพทย์จากกระทรวงสาธารณสุข
ทางแพทย์ทหารตำรวจนะฮะทหารอากาศทหารเรือ
นะครับแม้กระทั่งทางแพทย์ฉุกเฉินนะ
เขามีทักษะมีประสบการณ์อยู่แล้วในเรื่องของการช่วยเหลือแบบนี้
เพียงแต่ว่าในส่วนของผมเองผมอาจจะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของ
มาตรการบางอย่าง ที่พิเศษไม่เหมือนไม่เหมือนภารกิจไม่เหมือนเหตุการณ์อื่น
ก็คือในเรื่องของ การลดการสัมผัสกับตัวเด็ก
คนที่ไม่เกี่ยวข้องนะฮะหรือลดในเรื่องของการลดการปนเปื้อน
สิ่งต่างภายนอกเข้าสู่ตัวเด็ก
เพราะว่าตอนนี้น้องอยู่ในพื้นที่นะฮะอาจจะหลายวันแล้วก็มีปัญหาเรื่อง
จะเรื่องภูมิคุ้มกันเรื่องร่างกายที่บอบบาง
การที่คนจากข้างนอกที่เข้าไปช่วยเหลือเขา
การลดการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมภายนอก
และแม้กระทั่งการป้องกันสิ่งที่อยู่ข้างในแล้วออกมาสู่ภายนอก
เนี่ยนะฮะนี่คือมาตรการสำคัญเพราะว่าในถ้ำเนี่ยสิ่งที่เราต้องคิดก็คือว่า
เหตุการณ์นี้เองเนี่ยบริบทของเหตุการณ์มันไม่เหมือนกับเหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นทั่วโลก
เพราะว่าสภาพแวดล้อมกับระยะเวลามีผลต่อการกำหนดภารกิจบางอย่าง
ใครที่เข้าไปสัมผัสแรกจะต้องทำอะไรยังไงบ้างมีมาตรการป้องกันยังไงบ้าง
สิ่งพิเศษอย่างหนึ่งตอนที่น้องจะออกมาก็คือเรื่องของแว่นตา
คือตอนนี้น้องอยู่ในพื้นที่มืดหลายวัน ในพื้นที่มืดหลายวัน
ดวงตาไม่ได้รับแสงเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่น้องออกมาแล้วเจอพวกแสง
หรือพวกรังสีต่างก็จะเป็นกระทบต่อดวงตาของน้องได้
สำลีแค่แปะมันแค่ล้างฝุ่นล้างอะไรเท่านั้นเองนะฮะอย่าลืมว่าในถ้ำมันมืด
นะฮะหลังผมเนี่ยคุยเสร็จเดินเข้าถ้ำดูสิ
ลองลองเข้าถ้ำมืดดูสิแล้วอยู่นั้นกี่วันล่ะ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นแว่นตาก็ถือว่าเป็นตัวปกป้อง
ล็อตยังทิ้งท้ายนะครับว่าเชื่อว่าทั้ง สิบสาม ชีวิต
ในเบื้องต้นสามารถปรับตัวเอาตัวรอดได้
สภาพภายในถ้ำจะเป็นสภาพปิดที่มีทั้งความมืดเชื้อโรคสัตว์มีพิษต่าง
แต่บอกว่าเพราะว่าน้องเป็นคนในท้องถิ่นเป็นคนในพื้นที่นะครับ
ส่วนเรื่องน้ำเข้าใจว่าน้องก็สามารถปรับตัวเอาตัวรอดได้เช่นเดียวกัน
โดยดื่มน้ำจากหินงอกหินย้อยที่หยดลงมา
เนื่องจากน้ำมีความสะอาดกว่าน้ำที่ไหลอยู่ในถ้ำนะครับ
พ่อหมอก็บอกนะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่เรานำเสนอข่าวไปว่าฝนตกฝนตก
มันอาจจะยากกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
แต่หมอล็อตก็บอกว่าถ้ามองทางดีอีกทางหนึ่ง